ครับผมแล้วก็ผมกำลังไปส่งคนมาหน้าเขตผมหัน
ไอ้ หมูรถสีล้อแดงหมูรถตุ๊ก
มาช่วยกันไอ้มือมือก็มือแก๊บมาครับคน

ผมขับรถมาถึงเขามันก็ไม่ยอมลงรถสักครั้ง
ขอเชิญลงดีๆก็บ่ยอมลงรถ

ก็ยอมลงรถ ถ้าถ้ามันยังทำ

ไม่มีสี ทิ้งลงมาล่ะทิ้งลงมาทิ้งลงมา คุณลุงคุณลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกให้คุยกับลุงไง บอกให้คุยกับลุงไง ขอเชิญลงดีๆกับบ่ยอมลงรถ

บ่ยอมลงรถ บอกบอกให้คุยกับลุงไง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคนลงน้อง

God, baby. Oh God. ถ้า ไม่ ลุงน้อง What the

ลงมา ผมบอกเลยไง
จะเอาลงไหม ฮะ

เค มีเซอร์เอา Yes. Cancel.

ต้องเอา ลง ก่อน ต้องเอาลง Just be careful.
ขอเชิญลุงนี้ดีกว่าไม่ยอมลงรถ
ขอเชิญลุงนี้ดีกว่าไม่ยอมลงรถ
พี่ครับแล้วพอคลิปมันออกไปเนี่ยภาพภาพคนเขาตำหนิเยอะมากเลยพี่รู้สึกยัง
ก็ก็มันก็ดีนะครับ คนตำบล

สาธารณะทั่วไป

แต่ถ้ามันทุกทีก็ก็ไล่ดีๆจะเอี้ย
ทุกครั้งทุกครั้งแต่เขาก็ไม่ยอมฟังอะครับ
เพราะท่านดีว่าผมขอกลับไปร้องเรียนตามกฎหมายแล้วว่า
ไปขนส่งที่แม่เฮียไปยื่นหนังสือ

สวัสดีครับ